ซึ่งประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ก็คืออีกคลิปหนึ่ง
ซึ่งเกิดไล่เลี่ยกันกับกรณีนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือมีคลิปของชายปริศนาที่เล็งปืนออกมาจากสอนอดินแดง
ล่าสุดนะคะทางตำรวจเนี่ยออกมายอมรับแล้วค่ะว่าคลิปนั้นเป็นตำรวจจริงนะคะ
ซึ่งเป็นนายตำรวจที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้รักษาพื้นที่สถานีตำรวจค่ะ
แล้วก็ยิงกระสุนยางออกไปนะคะ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันค่ะว่าไม่มีการใช้กระสุนจริงในการควบคุมการชุมนุมนะคะ
พลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้แถลงสรุปเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อวานค่ะ
บอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นจากอาวุธไม่ทราบชนิดสามรายด้วยกัน
รายแรกเป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปี มีบาดแผลที่ไหล่ด้านขวาตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ
รายที่สองอายุ ยี่สิบ ปีได้รับบาดเจ็บที่ลำคอมีเศษวัตถุฝังอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถีเช่นกัน
ส่วนรายที่สามได้รับบาดเจ็บจากโลหะที่เท้าและออกจากโรงพยาบาลเพชรเวชไปแล้วนะคะ
เจ็บ ที่บริเวณโรงบำบัดน้ำเสียซึ่งห่างจากสน.ดินแดงห้าสิบเมตรนะคะ
ชายอายุยี่สิบจากการรวบรวมพยานหลักฐานพบว่า
วิ่งมาจากโรงแรมพรินสตันผ่านหน้า โรงพักไป
แล้วก็มาล้มลงที่โรงบำบัดน้ำเสียเช่นกันนะคะ ซึ่งทางเอ่อ
ตำรวจนครบานที่รับผิดชอบงานสอบสวนเป็นหัวหน้า
ในการสอบสวนกรณีนี้นะคะตำรวจก็จะสอบทั้งพยานที่เกิดเหตุ
พยานจากนิติวิทยาศาสตร์และพยานอื่นที่ประชาชน
ส่งมอบมาให้ค่ะ

ผู้บัญชาการได้เรียกตำรวจคนที่ยิงมาสอบปากคำหรือยังมีตัวตนหรือไม่
มีตัวตนเป็นตำรวจของสนดินแดงจริง

อาวุธที่ใช้เนี่ยก็เป็นอาวุธปืนลูกซองที่ใช้ในการควบคุมฝูงชนใช้กระสุนยางจริง
นะครับตอนนี้ท่านภูมิกับก็ ติดต่อแล้วเดี๋ยวจะพาไปกับพศเลยเอาปืนไปด้วย

กับ ร้อยตำรวจโทปิยพงศ์
ซึ่งทางขณะที่สนดินแดง
ทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
วันนี้ก็ลงพื้นที่ไปที่สนดินแดงไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตเจรตำรวจสบแปดนะคะ
ปฏิบัติราชการกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยบอกว่าวันนี้ได้ระดมชุดสืบสวนนะคะ
มอบหมายงานในการลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
จะไปเน้นการสอบสวนพยานแวดล้อม
ทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุกรณีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เดินเข้ามาจากทิศทางไหน
จนกระทั่งมาถูกยิงตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะก็ไปลงรายละเอียดเรื่องนี้
ซึ่งเบื้องต้นนะคะบอกว่ามีการตรวจสอบพบภาพจากกล้องวงจรปิด
ผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นวิ่งหลบหนี
และล้มลงห่างจากหน้าสถานีตำรวจนครบาลดินแดงประมาณ ห้าสิบ เมตร
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิถีกระสุนนะคะ
ว่าผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นถูกกระสุนยิงมาจากทิศทางไหนนะคะ
แต่ว่าจากผลการตรวจของแพทย์
ว่ารอยกระสุนมาจากทางด้านหลังทะลุต้นคอ
และกระสุนฝังในก้านสมองหนึ่งนัดนะคะ
ซึ่งนอกจากนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัว
บุคคลที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์ตำรวจยิงปืนกระสุนยาง
จากสนดินแดงมาสอบปากคำนะคะ
ซึ่งตรงนี้ตำรวจบอกว่ายอมรับว่าเป็นตำรวจสนดินแดงจริง
มีชื่อเรียบร้อยค่ะชื่อร้อยตำรวจโทปียพงศ์
แล้วก็ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา
รักษาพื้นที่สถานีนะคะและยิงกระสุนยางไปหกนัด
ซึ่งจากนี้ก็จะส่งตัวตำรวจนายนี้พร้อมกับปืน
กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบด้วยนะคะ
และย้ำอีกครั้งว่าการปฏิบัติงานของตำรวจเมื่อวาน
ไม่มีการใช้ปืนและกระสุนจริงมีแต่กระสุนยางเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมครับเนื่องจากประเด็นนี้อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับ
ที่ทางพลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ
เจรตำรวจท่านพูดเนี่ยผมจับใจความได้สามประเด็นหนึ่ง

ไอ้แนวยิงที่ยิงไปเนี่ยนะ มันจะทะลุไปไม่ได้เลย
เพราะว่ามันมีสารพระภูมิและมีรั้วอยู่
ถ้าอย่างนั้นสองอย่างนี้คุณผู้ชมมองภาพไปนะฮะ

ประเด็นที่สองวิถีกระสุนของลูกซองที่เป็นกระสุนปลายเนี่ยนะฮะ
มันยิงได้เนี่ยระยะทำการเนี่ยประมาณสิบห้าเมตรแต่
แต่จุดนี้เนี่ยไปจนถึงผู้บาดเจ็บอยู่เนี่ยนะฮะ

ประเด็นที่สามท่านบอกว่า
ถ้าเป็นกระสุนจริงผ่านสารพระภูมิไม่ได้
คือท่านย้ำแล้วก็บอกว่าทางโรงพัก
ให้ตำรวจเบิกเฉพาะกระสุนยางเท่านั้น
นี่คือสามประเด็นที่ท่านชี้แจงออกมานะครับ
ก็อนุมานได้ว่าท่านพูดว่า
อันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากตำรวจหรือว่าจากการยิงจากสอนอดินแดง